แชร์ลูกโซ่นะ ซึ่งมีผู้ต้องหาอยู่สามล็อต ค่ะ
ล็อตที่สองมีคุณพิงกี้คุณแม่กับพี่ชาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการฝากขังในเรือนจำช่วงการดำเนินคดีนะฮะ
ซึ่งก็มีนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังคือคุณใบเตยอาสยาม
ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วทั้งคู่เนี่ย
ยังอยู่ในประเทศหรือเปล่า หรือว่าออกนอกประเทศไปแล้ว
เพราะเกรงว่าจะเทียบเคียงกับกรณีคุณพิงกี้อาจจะไม่ได้รับการประกันตัว
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับทนายเจมส์นะฮะ
ซึ่งได้ดูแลคดีนี้ให้กับทางคุณใบเตยแล้วก็คุณแมนด้วยเนี่ยนะครับ
ออกมายืนยันว่าทั้งคุณแมนและคุณใบเตย ทั้งสองยังอยู่ไทยนะฮะ
ได้โพสต์รูปคู่กับลูกสาวแล้วเช็คอินที่ร้านซูชิดังย่านเลียบทางด่วนรามอินทรา
แต่แต่ชาวเน็ตบางคนเขาก็ไปตั้งข้อสังเกต บอกเอ๊ะภาพเก่าหรือเปล่า
สับขาหลอกหรือเปล่า หรือไปอยู่ต่างประเทศแล้วหรืออะไรยังไงเนี่ยฮะ
ซึ่งประเด็นนี้นะครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยโทรไปหาผู้จัดการส่วนตัวของคุณใบเตยนะครับ
ตามที่ได้รับการว่าจ้างมา ยืนยันว่าคุณใบเตยและดีเจแมนสามีไม่ได้หนีไปไหนยังอยู่ที่บ้าน
ยังไลฟ์ขายของอยู่เลย ก็ต้องดูแลลูกเลี้ยงลูกตามปกติ
แล้วก็ได้รีโพสต์ไอจีสตอรี่ของคนที่ให้กำลังใจเธอกับ
สามีด้วย ทนายเจมส์ก็ยืนยันนะครับว่าเมื่อวานนี้ ยังไปทาน
ข้าวกับใบเตยแล้วก็ดีเจแมนที่บ้านอยู่เลยก็ไปคุยเรื่อง
คดีกันนี่แหละ ทั้งคู่ไม่ได้เครียดอะไรเตรียมหลักฐานเอา
หมดแล้วทนายเจมส์ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าข่าวช่วงนี้
เหมือนกับมีคนจงใจในการปั่นกระแส ทำให้ใบเตยและดีเจแมน
ดูเป็นผู้ร้ายอยากให้คนที่ตามข่าวเรื่องนี้ตรวจสอบข้อมูล
ให้ชัดก่อนยืนยันว่าทั้งใบเตยและดีเจแมนสภาพจิตใจยัง